ธุรกิจผู้หญิงคนหนึ่ง บอกว่าเธอเนี่ยล้มตกกระได จนได้รับบาดเจ็บค่ะ อืม
ไปนอนโรงพยาบาลแค่หนึ่งคืนทิ้งบ้านไว้แค่หนึ่งคืน
ปรากฏเจ้าโจรมาลักทรัพย์ที่บ้านนี้ไปเกือบหมดเลยคุณ
ตู้ทรงตู้เซฟงัดแงะเอาของมีค่าไปหมดเลย
บอกว่างงใจจริงเลยฉันอยู่บ้านมาตั้งนาน
ปรากฏว่าไปโรงพยาบาลแค่หนึ่งคืนโอ้โหโจรมันใช้จังหวะนี้มางัดแงะหมดเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ในหมู่บ้านพระเจ้าทันใจ
ที่หมู่สามตำบลต้นทงชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับนางวริดาหรือว่าเจดา
เจดาอายุสี่สิบแปดปีเจดาเป็นนักธุรกิจ
ซื้อขายที่ดินและอสังหาริมทรัพย์
เจดาเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
คืนวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
คือมีคนร้ายเข้ามาขโมยของในบ้านของเธอ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงบ่ายในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะคุณนะ
เธอตกบันไดแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะฮะ

นอนโรงพยาบาลข้ามคืนระหว่างวันที่ สิบสอง กับ สิบสาม กรกฎาคม
ที่โรงพยาบาลเขลางนครนะครับ
แล้วก็กลับบ้านช่วงสายของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม
เมื่อมาถึงบ้านโอ้โหข้าวของมันเละไปหมดเลยคุณนะ

ประตูบ้านชั้นสองถูกคนร้ายทุบแล้วก็งัดแงะ

ในห้องนอนนะพอเข้าไปดูโอ้โหใจหล่นถึงตะตุ่มนะคุณ
เพราะว่าตู้เซฟขนาดสักห้าสิบคูณห้าสิบเซนติเมตรเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นทองรูปภัณฑ์น้ำหนักหกเจ็ดบาท

ธนบัตรเก่าสะสมไว้นับแสนบาทคุณ
พระเลี่ยมทงเลี่ยมทองสามองค์
หนึ่งในนั้นมีหลวงพ่อวัดปากน้ำที่เลี่ยมทองคำไว้
มูลค่าหลายแสนบาทหายไปหมดเลยคุณ

ไปแจ้งความไว้ที่สพทุ่งฝ่ายนะครับ
แล้วเธอก็เล่าให้ผู้สิทธิ์ข่าวฟังนะครับ
บอกว่าโอ้โหเนี่ยฉันอยู่บ้านมาตั้งนานนะ
พอฉันไปนอนโรงพยาบาลแค่หนึ่งคืนเท่านั้นแหละ

มันใช้จังหวะที่ฉันไม่อยู่บ้านหนึ่งคืน

คาดว่าเป็นคนที่รู้ความเคลื่อนไหวของฉัน

แล้วเธอบอกว่าคนที่แจ้งเบาะแส
เธอจะให้รางวัลนำจับ สี่หมื่น บาทด้วยนะครับ
ปกติเนี่ยเราก็เคยทิ้งบ้านมานานแล้วก็ไม่เคยเป็นเคยไปเที่ยวต่าง

น่าจะซุ่มดูว่าเราออกเวลาไหนอะไรอย่างนี้

ไม่มีคนอยู่บ้านแล้วอย่างนี้ค่ะ

คนร้ายรู้ความเคลื่อนไหวด้วยเนอะ

เพราะรู้ความข้างในรู้เรามีของอยู่ข้างในอย่างนี้ค่ะ

ร้ายมาเราจำของเราได้ว่ามีอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะ
นี่แหละเจ๊ดาเจ๊แกบอกว่าโอ้โหอยู่มาตั้งหลายปีนะ
อยู่บ้านหรือไม่ก็บางทีทิ้งบ้านไปต่างจังหวัดนิดเดียว
อันนั้นยังไม่เคยโดนเพิ่งมาโดนครั้งนี้แหละฮะ

เธอบอกว่าโทรแจ้งได้เลยโทรแจ้งเจ๊ดาได้เลย

เผื่อใครมีเบาะแสจนนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้